แต่กรณีที่ให้ ท่านวิโรธได้พูดเหตุการณ์ปัจจุบันหนักบ้างเบาบ้างเนี่ย
เพราะมีตัวตนรัฐบาลอยู่ขณะนี้ สามารถอธิบายได้ ครับ
ทีนี้ ท่านทวินนะฮะกรณีของเหตุการณ์นั้น ถึงไม่ตรงยังไง
ถ้าเป็นเรื่องซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับท่านทวินโดยตรง
เพียงแต่เป็นผู้รู้เหตุการณ์ความจริงผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับ
ตุลาคมผมก็คนหนึ่งที่หนีอยู่นานในขณะนั้นกว่าจะออกมาได้

แต่ผมคิดว่าไม่ใช่หน้าที่ที่ผมจะชี้แจงในขณะนี้
เพราะไม่ได้พาดพิงถึงผมเช่นเดียวกันไม่ได้พาดพิงท่านทวินครับเพราะฉะนั้น กรุณาถือว่าไม่ไม่เป็นการประท้วงนะครับข้อที่จริงนั้นก็เป็นเรื่องที่ผู้พูดต้องรับผิดชอบเองครับ

ครับแต่ว่าบังเอิญไม่ได้พูดถึงชื่อท่านนะครับ
เป็นแต่เพียงว่าท่านเห็นว่ามันเป็นข้อเท็จจริงที่ไม่ตรงนะครับ ไม่

ไว้โอกาสสำหรับผู้อื่นก็แล้วกันครับอภิปรายในเรื่องนี้
เรียนท่านประธานนิดเดียวครับเพราะว่ากลับเรียนเหตุผลนะครับท่านประธานครับ

คือถึงแม้ว่าไม่ได้ระบุชื่อผม แต่ว่าท่านพูดถึงเรื่องของการปราบปราม
นี่เป็นคำของท่านนะครับประชาชนเมื่อปีสองพัน

อนุญาตให้ท่านพูดเรื่องปีห้าสามครับครับ
ครับท่านประธานครับ ท่านท่านเปรียบเทียบเหตุการณ์สองเหตุการณ์นะครับ

นะครับแล้วก็เทียบกับเหตุการณ์เมื่อมีนาคมถึงพฤษภาคมเมื่อปีสองพัน
ห้าสิบสาม ผมเห็นว่าเหตุการณ์ทั้งสองเหตุการณ์นั้น
เนี่ย แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เหตุการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
นั้นไม่ได้เป็นการล้อมปราบประชาชนนะครับ
ผู้ที่มาเรียกร้องหรือชุมนุมกันที่เรียกว่ากลุ่มนปช ผมขออย่างนี้ครับ
ท่านดุยนะครับผมขออย่างนี้ ผมคิดว่าการประท้วง
อาจจะไม่เป็นการผิดข้อบังคับแต่ว่า ท่านทวินมีสิทธิ์ที่ยกมือ
ชี้แจงเรื่องนี้ในภายหลัง แต่การประท้วงนั้นก็ถือว่าไม่ได้
ทำผิดข้อบังคับอะไรครับ แต่มีสิทธิ์ที่จะลุกขึ้นชี้ชี้
ยกมือยกมือขึ้นแล้วผมจะอนุญาตให้ท่าน ชี้แจงเรื่องนี้ครับ
ครับ ครับ ก็จบนะครับ ท่าทีของรัฐบาลต่อปรากฏการณ์ทางสังคมนี้
ที่เกิดขึ้นอยู่ทุกวันนี้สำคัญเป็นอย่างมาก รัฐบาลที่ยึดโยง
กับประชาชนต้องเปิดใจรับฟังเสียงของประชาชน และใช้วิธีการตามระบอบ
ประชาธิปไตยและกลไกของรัฐสภา ในการคลี่คลายปัญหา ควบคู่ไปกับการสร้าง
พื้นที่ปลอดภัยและเปิดโอกาสให้คนที่คิดต่างได้พูดคุยแลกเปลี่ยน
กันด้วยเหตุด้วยผลอย่างมีวุฒิภาวะ เมื่อความเห็นที่แตกต่างกัน
ได้รับการเคารพ และแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายจะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น
ความหวาดระแวงที่มีต่อกันก็จะผ่อนคลายทุเลาลง มองเห็นเจตนาที่ดีของอีกฝ่าย
กันมากขึ้น และจะเป็นตัวอย่างที่ดีที่จะทำให้การพูดคุยกัน
ที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ในสังคมภายนอกมีวุฒิภาวะตามไปด้วย
แต่สิ่งที่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำกลับตรงกันข้ามครับท่านประธาน
ไม่รับฟังเสียงของประชาชน แถมยังเหิมเกริมยืนกรานว่าตนเองไม่เคยทำผิดอะไรเลย
ที่ผ่านมาตั้งแต่ยึดอำนาจในปีห้าเจ็ดจนถึงทุกวันนี้ ท่านไม่เคยทำผิดอะไรเลยนะฮะ
หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อนายกรัฐมนตรีที่เป็นตัวหลักเป็นแกนกลางของปัญหา
กับยืนกรานว่าตัวเองไม่ใช่ปัญหาและไม่เคยผิดอะไรเลย
ปัญหาก็เลยลุกลามกลายเป็นไฟลามทุ่งครับท่านประธาน และสิ่งที่รัฐบาลนี้กำลังทำอยู่ไม่ต่างจากการเติมฟืนเข้าไปในกองไฟ
เอาน้ำมันก๊าซลาดเข้าไปในกองเพลิง ใช้กฎหมายอย่างเลือกปฏิบัติ
จับกลุ่มประชาชนที่คิดต่าง จับแล้วจับอีกจับแล้วจับเล่า
และมีการขู่ว่าจะดำเนินคดีกับผู้ใช้สื่อโซเชียลถึง สามแสนราย ประเทศนี้ถ้าจับประชาชนถึง สามแสน
ไม่ว่าจะรายหรือ ยู อาร์ แอล อยู่กันไม่ได้แล้วครับ และยังมีความพยายามที่จะปิดหูปิดตาประชาชนด้วยการออกคำสั่งปิดกั้นสื่อ
และคุกคามเสรีภาพของสื่อมวลชนอีกด้วยโชคดีที่ทำไม่สำเร็จ
และที่ให้อภัยไม่ได้เลยครับคือพฤติกรรมที่สังคมนี้กำลังกังวลว่า
เป็นความพยายามที่จะผลิตซ้ำเหตุการณ์ หก ตุลา หนึ่งเก้า ซึ่งครั้งนั้นครับท่านประธาน
มีการจัดตั้งลูกเสือชาวบ้านกลุ่มกระทิงแดงกลุ่มนวพล
ซึ่งมีความโยงใยกับรัฐ พร้อมกับเอาประเด็นที่อ่อนไหว
มายุโยงปลุกปั่นให้ประชาชนเกิดความเกลียดชังกัน วิโรจน์พยายามนะ
อย่าไปพาดพิงถึง องค์กรในอดีตครับครับ ครับท่านประธานครับ
ฟังผมสักนิดครับจะเข้าใจถึงเจตนารมณ์ที่ดี
ถึงองค์กรอื่นครับไม่มีโอกาสเข้ามาชี้แจงครับผมครับ
ยุยงปลุกปั่นให้ประชาชนเกลียดชังกันอาฆาตมาตร้ายต่อกัน
จากรัฐบาล จนนำมาซึ่งโศกนาฏกรรมการสังหารหมู่นักศึกษาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ซึ่งไม่สามารถจับกุมฆาตกรมาดำเนินคดีได้เลยแม้แต่คนเดียว
และเหตุการณ์ดังกล่าวยังนำไปสู่การทำรัฐประหารอีกด้วย
เหตุการณ์แบบ หก ตุลาไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดซ้ำนะครับท่านประธาน
โศกนาฏกรรมในลักษณะนี้ได้ถูกผลิตซ้ำมาแล้วครั้งหนึ่ง
ในเหตุการณ์สังหารหมู่ที่ทุ่งสังหารแยกราชประสงค์ในปี สองพัน
กับผังล้มเจ้าที่ไปสารภาพกลางศาลว่ามโนขึ้นมาเอง
มีผู้เสียชีวิตเก้าสิบเก้าศพแม้ว่าวันนี้ผ่านไปสิบปีแล้ว
ประวัติศาสตร์หน้านี้ก็ยังไม่เคยถูกชำระฆาตกรยังลอยนวล
พลเอกประยุทธ์จันโอชาไม่คิดที่จะเรียนรู้ถึงความเสียหายทางประวัติศาสตร์

ทุกวันนี้ยังมีการเอาคำว่าชังชาติ

ขายฝันปฏิรูปแล้วก็ฆ่ากันใหม่ทำรัฐประหารกันใหม่วนซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ผมคิดว่าต้องเลิกได้แล้วฮะ ครับผม ผมขออนุญาตชี้แจงครับท่าน ครับผมเชิญนะครับครับ ผมไม่ได้ประท้วงนะครับ ขออนุญาตชี้แจงข้อมูลที่อาจจะคลาดเคลื่อนนะครับเหตุการณ์เมื่อเดือนตุลาคม
หกตุลาคมสองพันห้าร้อย สิบเก้านะครับผมอยู่ในเหตุการณ์นั้น
ท่านประธานก็อยู่ในขณะนั้นอย่างที่ท่านประธานเรียนแล้วนะครับ
เหตุการณ์วันนั้นที่มหาลัยธรรมศาสตร์ต่างกับเหตุการณ์ช่วงระหว่างวัน
เดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยสิ้นเชิง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั้น
กลุ่มที่มาชุมนุมประท้วง ชุมนุมประท้วงว่า
เรียกร้องว่ารัฐบาลในขณะนั้นไม่เป็นประชาธิปไตย ขออนุญาตว่ารัฐบาลในขณะนั้นคือรัฐบาลของท่าน
นายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะซึ่งมาตามรัฐธรรมนูญ
มาตามกฎกติกาของการเลือกตั้งและการโหวตเสียงเป็นนายก
ในสภาตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เช่นเดียวกับรัฐบาลที่อยู่ก่อนหน้านั้นแล้วก็พ้นตำแหน่งไป
เพราะงั้นเนี่ยการเรียกร้องตรงนั้นไม่ได้เป็นการเรียกร้องประชาธิปไตย
ปรากฏผลต่อมาว่าคดีนี้ก็ไปสู่ศาลนะครับถึงแม้ว่าคดีก่อการร้ายจะได้รับการพิพากษายกไปแล้วก็ตามนะครับ
แต่ว่าเหตุการณ์นั้นไม่ใช่การเรียกร้องประชาธิปไตยครับนั่นเป็นประเด็นที่หนึ่งที่ผมอยากจะเรียนว่ามันมีความแตกต่างกัน
ระหว่าง หก ตุลาหนึ่งเก้า กับ พฤษภา ห้าสามนะครับ
ประเด็นที่สองที่ผมอยากจะเรียนชี้แจงตรงนี้แล้วผมรู้สึกผมเป็นผู้เสียหายนะครับก็คือว่าท่านใช้คำว่า รัฐบาลในขณะนั้นล้อมปราบประชาชนที่สี่แยกราชประสงค์
ผมขออนุญาตเรียนในฐานะที่ในอดีตผมเคยเป็นเลขานุการศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน
เหตุการณ์ที่ แก้ไขรัฐบาลแก้ไขปัญหา ในขณะนั้นต่อการชุมนุมของกลุ่มที่เรียกว่านปชนั้นเนี่ยไม่มีการสลายการชุมนุม
ไม่มีการล้อมปราบประชาชนแม้แต่เหตุการณ์เดียว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่สี่แยกราชประสงค์

ประธานที่เคารพครับผมธีรชัยพันธุมาศขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับ นะครับ ประท้วงผิดข้อบังคับอะไรครับ ประท้วงในข้อบังคับข้อที่ สี่สิบเจ็ดครับ ในเรื่องของการพาดพิงเนี่ยนะครับผู้ชี้แจงพาดพิงในเรื่องส่วนตัว นะครับใน

และก็การพาดพิงไม่ได้มีการเอ่ยชื่อท่านถวิลเปลี่ยนสีหรือว่าตำแหน่งท่านที่อยู่และตัวท่านเองก็ไม่ใช่ผู้นำบริหารรัฐบาลในขณะนั้นแต่ตอนนี้ท่านได้ใช้ เหตุว่าเหมือนกับท่าน
เป็นผู้นำรัฐบาลในขณะนั้นแล้วก็มาชี้แจงแทน นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราควรจะให้
ความเป็นธรรมกับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ปีห้าสามไม่ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมาชี้แจงและเป็นการใส่ร้ายอีกครับ
ผมเรียนขอให้ท่านประธานได้โปรดวินิจฉัยด้วยครับ ครับเนื่องจากท่านวิโรจน์ได้พูดเรื่องนี้ครับ
ที่ ท่านทวินจะชี้แจงนั้นเป็นสิทธิ์ที่ท่านชี้แจงได้ผมอนุญาตแล้วครับไม่เป็นประท้วงครับ ท่านประธาน ที่เคารพครับ
ในส่วนนี้ขออนุญาตอีกนิดหนึ่งก็คือว่า
การดำเนินการควบคุมให้ความยุติธรรมเป็นกลางในกระบัดหน้าที่เนี่ย
สำคัญยิ่งตามข้อบังคับข้อที่ห้า
ซึ่งประธานรัฐสภามีหน้าที่ในการทำให้เกิดความเป็นกลางในการปฏิบัติหน้าที่

เพียงแต่ยกเปรียบเทียบว่าเหตุการณ์สามห้าเป็นการผลิตซ้ำจากปีหนึ่งเก้าหรือไม่
และมาอธิบายว่าอาจจะเกิดขึ้นกับในครั้งนี้ก็ได้
ถ้านายกรัฐมนตรียังใช้ชุดความคิดแบบเดิมในการที่ปฏิบัติ

ดังนั้นเนี่ยไม่ก็ไม่ควรที่จะให้ใครมาลงรายละเอียดมากค่ะ

อย่าไปกลัวความจริงครับเชิญท่าน อ๋อท่านประธาน

ผมถือว่าท่านประธานให้ผมพูดแล้วคนอื่นไม่ต้องพูดนะครับ เชิญครับ
ไม่ใช่ครับท่านประธานครับในส่วนนี้ผมก็ขอประท้วงท่านประธานติดไว้ตรง

มวลชนพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ทราบเหมือนกันว่าท่านนี้

ปิดกั้นนะครับฝ่ายที่

นะครับระหว่างเดือนมีนาคมสิบสองมีนาคม

นะครับได้ใช้กำลังสลายการชุมนุม

เดือนพฤษภาคมนั้นเนี่ย
เป็นเหตุการณ์ที่รัฐบาลในขณะนั้นเนี่ย เห็นว่าการชุมนุมของประชาชนในขณะนั้น
เป็นการชุมนุมที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ที่ผมเรียนอย่างนี้ไม่ใช่รัฐบาลบอกว่า
ชุมนุมโดยไม่ชอบนะครับศาลในขณะนั้นนะครับ ครับ
วินิจฉัยว่าเป็นการชุมนุมที่ไม่ชอบ รัฐบาลสามารถใช้กำลังเข้าสลายการชุมนุมได้
แต่ว่าขอให้ปฏิบัติเป็นไปตามหลักสากลและตามขั้นตอนของกฎหมาย พอสม
รัฐบาลในขณะนั้นก็ไม่ได้มีการสลายการชุมนุมนะครับ
เหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ พฤษภาคมนั้นเนี่ย
เพียงแต่รัฐบาลได้กระชับวงล้อมทางด้านโรงพยาบาลจุฬาและศูนย์ลุมพินี
เพราะว่ามีเหตุผู้ที่ใช้อาวุธ ยิงออกมาจากสวนลุมพินีนะครับ
รัฐบาลได้เข้าไปใช้กองกำลังสอชในขณะนั้นเนี่ยได้ใช้กองกำลังเข้าไป
บุกนะฮะทำลายเครื่องกีดขวางแล้วก็ยับยั้ง
เพื่อจะไม่ให้มีผู้ที่ก่อเหตุร้ายใช้อาวุธยิงทำร้ายประชาชนและก็เจ้าหน้าที่
สรุปครับ ครับสรุปก็คือว่า ไม่มีการสลายการชุมนุมที่ท่านพูดว่า ครับ
มีเก้าสิบเก้าคนเสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นเหตุการณ์ที่สะสมตั้งแต่
สิบสองมีนาคมจน กระทั่งถึงยี่สิบ มีนาคม และเกิดในที่ต่างๆก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาครับ
และส่วนใหญ่เกิดขึ้นเพราะว่า ผู้ที่ชุมนุมนั้นเนี่ยมีการต่อต้านเจ้าหน้าที่ครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ครับจบครับ ก็จบเลยครับ ประท้วงครับ คือไม่ได้ครับท่านท่านประธานครับ ขออนุญาตประท้วง กับเรียน ผมประท้วงอะ ท่านสมพงษ์เชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ กับผมนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดเชียงราย พรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ผมประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับ ท่านพิเช ษฐ์นะครับ ขอโทษนะครับ
จะเกี่ยวข้องยาก เพราะว่าเตือนเตือนท่านวิโรจน์ในตอนต้นครับ
แต่ว่าเมื่อพูดเรื่องนั้นไปแล้วข้อเท็จจริงอีกด้านหนึ่งก็เป็นอีกอีกด้านหนึ่งที่มี
ความเห็นไม่ตรงเขาก็มีสิทธิ์ที่จะชี้แจงครับผมครับ

สั้นๆครับท่านประธานครับผมขออนุญาตใช้สิทธิ์ในการพาดพิง
ตามข้อข้อที่สี่สิบเจ็ดครับคือเหตุการณ์ที่เหมือนกันเนี่ย
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งจะใช้คำว่ากระชับวงล้อม
หรือจะใช้วาธกรรมว่ากระชับพื้นที่ก็แล้วแต่ เราต้องยอมรับว่ามีประชาชนคนไทย
เพื่อนพี่น้องประชาชนคนไทยเหมือนกับเราเนี่ยแหละครับตายไปเก้าสิบเก้าศพ
และยังไม่มีการชำระหน้าประวัติศาสตร์และยังจับฆาตกรที่
ฆ่าประชาชน เก้าสิบเก้า ศพมาลงโทษตามกฎหมายไม่ได้ ซึ่งก็เหตุการณ์นี้ก็เหมือนกันกับ
หก ตุลาหนึ่งเก้าที่ไม่สามารถจับฆาตกรมาดำเนินคดีตามกฎหมายได้เลย
สั้นๆเท่านี้เองครับขอบพระคุณครับท่านประธาน